หลังจากนี้ระวังเลยสี่สิบองศาทั้งแผ่นดิน

พี่เบิร์ตแต่เอาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผ่านกันมาได้เนี่ยนะ
แต่ที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยเรื่องของฮีสโตรกค่ะ
ด้านหลังนี่เส้นพิษอากาศร้อน
ผู้ชายคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเขาถึงวูบลงไปแบบนี้ดูค่ะ

เฮ้ยอย่าง นี้เลยเหรอ โอ้โฮ ล้มลงไปอย่างนั้นเลยอะ เห็นไหม
ถึงบอกไงว่าเรื่องของการเส้นพิษอากาศร้อนนี่มีเพียบ
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกก็จริงแดดส่องตลอดเลยนะ

คือไม่ได้ไปสะดุดหลุมอะไรเลยนะ ไม่ได้สะดุดหลุมอะไรเลย
แล้วที่ขี่มาแบบนี้เป็นแบบนี้
เมื่อวานที่นครสวรรค์อากาศร้อนมากสี่สิบกว่าองศาค่ะ
คุณผู้ชมเป็นห่วงจริงนะ

เขาเป็นเจ้าของร้านขายหินอ่อนรายใหญ่ในนครสวรรค์เลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านจะไปทำธุระในตัวเมือง

ปรากฏว่าวูบหมดสติแล้วดูสิคือนิ่งไป
จริงมีจังหวะช่วงที่เหมือนกับเขาแบบ
แบบยกหัวขึ้นมาได้ หลายรอบนะ อืม
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะมาพยุงมาช่วย

ท้ายที่สุดเนี่ยกู้ภัยก็มารับตัวเขา

แต่เขาเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเรานะติดต่อไปที่ญาติของผู้ชายคนนี้
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมจัดงานศพอยู่ที่วัดนครสวรรค์
ลูกชายบอกนะบอกว่าผมไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของคุณพ่อนะ
แต่ว่าผมยินดีที่จะให้เอาเรื่องของพ่อผมไปเป็นอุทาหรณ์
เตือนให้ระมัดระวังเรื่องฮิสโตรกหรือว่าโรคลมแดด
อย่าปล่อยผู้สูงอายุให้อยู่แบบกลางแจ้งนาน
คุณผู้ชมเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดฮีสโตรกได้
คือกลุ่มคนที่ต้องทำงานอยู่กลางแจ้ง
ไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างนักวิ่งมาราทอนนักกีฬาอะไรที่อยู่กลางแจ้ง
สองคือกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเด็ก
กลุ่มนี้ค่ะเขาจะมีการสูญเสียความร้อนได้มากกว่ากลุ่มวัยรุ่นปกติ
แล้วก็สามเลยก็คือผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว
ต้องใช้ยารักษาโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงอะไรแบบนี้
กลุ่มนี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดฮีสโตรกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ